ว่าตอนนี้มาเช็คความพร้อมดูการฟิตซ้อมของสสพี่เต้กันหน่อยค่ะ
แปดพฤศจิกาจะไหว้ข้ามแม่น้ำเจ้าพญาหาเงินบริจาค
นี่ตั้งเป้าไว้แล้วนะว่าจะต้องได้มากกว่าสามร้อยล้าน

คือพี่โตโน่เขาได้เท่าไหร่

แต่ท่านี้ท่าที่กำลังซ้อม
ตอนแรกเขาไปวอร์ม เอาแบบวอร์มความอ่อนตัวยืดหยุ่นก่อนยืดหยุ่นก่อน

เมื่อวานนี้ซ้อมแล้วครั้งแรกเลยที่ลงไหว้ในสระในสโมสร
หมู่บ้านพี่เต้แกบอกเลยว่าจริงๆอะไหว้ข้ามเจ้าพญาง่าย

วันนี้วันแรกใช่ไหมคะซ้อมว่ายน้ำเป็นยังไงบ้าง
แรกสองร้อยเมตร Beneficio podrías encontrar el fin. Estaré con un poco de lealtad. พักสามครั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเพิ่มทีละ
ดูจากอาการหอบแบบนี้น่าจะเป็นลักษณะการ

ถ้าเขาฟิตดีคุณเห็นร่องรอย
ของความกำยำของเขาไหม
หุ่นแบบ ทรงทรงป๊าเลยอะสามครั้ง

แฮกขณะนี้วันต่อไป
มันจะดีขึ้นสสพี่เต้บอกแบบนั้น
อย่าหัวเราะ หวังว่านะหวังว่าจะดี

เดี๋ยววันต่อไปเพิ่มทีละร้อยเมตรค่ะ
คุณผู้ชมภารกิจของพี่เต้

บริเวณสำนักงานกรมเจ้าท่า
ที่ตรงเขตแขวงตลาดน้อย

ประมาณหกสิบองศาอาจจะไหว้ไป

อย่างน้อยนะสามร้อยล้านบาท

ที่เขาได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทธกภัย

แล้วอย่างนี้มันจะตรวจสอบได้ใช่ไหมว่าแบบเอ้ย

แต่ว่ามันใกล้เลือกตั้งแล้วนะปีหน้าจะเลือกตั้ง
นี่ไงเขาถึงไม่ให้ผ่านตัวเองไง
เดี๋ยวมันจะติดไอ้๑๘๐วันไง
ก็นี่ไงนี่ไงคือต้องอยู่ในขั้นตอนเงื่อนไข๑แปดสิบวัน
เพื่อขออนุญาตจากทางกรกตใช่ไหม
ตอนนี้ทำหนังสือไปแล้วส่งถึงกรกตแล้ว
ทีนี้ถามพี่เต้เอาตรงนะ
เมื่อวานนักข่าวไปรอกันอยู่รอบสระสโมสรหมู่บ้านเลย
พี่แต่ถามจริงเถอะไอ้ที่จะไหว้ข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
พี่ถามที่บ้านพี่ยัง เออที่บ้านพี่ว่ายังไงบ้าง
เอาเลยเอาเลยที่บ้านบอกเอาเลย
ไม่จริงที่บ้านไม่มีใครเห็นด้วยเลย
สักคนเดียวทุกคนค้านยายายา
พี่ตั้งใจแล้วว่าพี่จะทำพี่ก็ต้องทำ
แต่ที่บ้านไม่ต้องไปทวงพี่ทำประกันไว้เรียบร้อยแล้ว
เกิดพี่เป็นอะไรขึ้นมาครอบครัวพี่คนข้างหลังพี่
อยู่ได้แน่นอนคือเขาเตรียมการเขาเตรียมพร้อมแล้วไง
เผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมา ครับ ไม่ใช่แค่ฟิตซ้อมอย่างเดียว
แม่น้ำเจ้าพระยานี่เรารายงานข่าวเรือล่มกันบ่อยนะ
แต่ไม่ใช่แค่ครอบครัวที่เป็นห่วงพี่เต้นะคุณผู้ชมฮะ
ถึงกับโพสต์ข้อความแสดงความ
อันนี้น่าจะเรียกว่าหวังดีนะเขาข้อความว่า
ได้ข่าวว่าพี่เต้รามเจ็ดจะไหว้ข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยา
ถ้าพี่ไหว้จริงผมก็พร้อมใต้สี่ก็พร้อม
ใต้ กู้ภัย เออใต้สีก็พร้อม ใต้สีนี่คือชื่อของ กู้ภัยเขาใช่ไหม
เรือพร้อมพร้อมยกพร้อมเก็บเลย
เดี๋ยวเก็บนี่คือหมายถึงรองเท้าพี่เต้ที่จะลอย
ลอยในแม่น้ำเจ้าพระยา หรือเก็บพี่เต้ไม่แน่ใจ
คือเขาบอกแล้วไงเผื่อพี่ไม่ไหวผมพร้อมเก็บ
อันนี้หวังดีนะพี่ หวังดีคนกันเอง
คุณแท็กบอกคนกันเองสบายแล้วก็ติดแฮชแท็ก
เอาอีกแล้วติดแฮชแท็กเรือพร้อมชุดพร้อม

มันสะดุ้งตรงนี้คุณผู้ชม แท็กปอเต็กตึง
เออ มีเหรออย่างเต้พระรามเจ็ดจะไม่ตอบโต้
ตอบโต้แบบโหดด้วยนะ ดู

ข้อความบอกว่าแท็กน้องยังหนุ่มอายุสามสิบหกยาว
เก้า อะไรวะดอม เออ แข็งแรงกล้ามเป็นมัดแน่จริงมาว่ายน้ำข้างๆพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดหน่อย เดี๋ยวนะ
จะได้ไม่ต้องมาเก็บพี่ปลผมทำประกันให้เมียให้ลูกแล้ว

ดอม อ่าอ๋อเก้าเก้าสองขีดนั่นคือเก้านิ้วด้วย ยาวเก้า

พิการ พิการ เออ เดี๋ยวนะ เออ นี่ไง เก้านิ้วอย่างนี้ หรืออะไร เก้านิ้ว